ไปดูกันต่อที่นครนายกนะคะตำรวจเนี่ยไปตามรวบตัวผู้ชายคนนี้ที่เขาเกิดอาการคุ้มคลั่ง
แล้วก็ไปไล่ทุบรถของชาวบ้านพังเสียหายไปสามคันนะคะ
แม่เนี่ยบอกว่าที่ลูกชายทำแบบนี้เพราะว่าติดยาพาไปรักษาแล้วแต่ก็ไม่หาย

ค่ะ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น

เงื้อมอะไรสักอย่างนะฟาดเข้าใส่รถนะฮะ

เป็นคลิปหนุ่มคลั่งตระเวนทุบรถชาวบ้านนะคะ
กล้องหน้ารถก็เผยให้เห็นภาพนี้แหละค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์สวนมากับรถอีกคัน
จากนั้นชายคนที่ขี่รถจักรยานยนต์คว้าไม้มาทุบรถนะคะ
คันนี้เคราะห์ดีค่ะที่ไม่ได้เกิดความเสียหายรุนแรงอะไร
เหตุการณ์นี้ค่ะสืบเนื่องจากตำรวจสภ.บ้านนาดูกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย

จังหวัดนครนายกเขารับแจ้งว่ามีชายวัยรุ่นในขี่รถจักรยานยนต์
ใช้ไม้ไปไล่ทุบรถของชาวบ้านที่จอดเอาไว้
แล้วก็ที่ขับอยู่บนถนนเสียหายไปสามคัน
เหตุเกิดบนถนนสายบ้านนาแก่งคอย
ปากทางเข้าวัดสุเทพเจริญธรรมหมู่สามที่ตำบลปากขะอำเภอบ้านนานะคะ

ก็ไปเจอกับนายนรงอายุยี่สิบเอ็ดปี
เขายืนอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ที่เขาใช้ก่อเหตุ
คนนี้ก็เลยไปจับกลุ่มตัว
แล้วก็นำตัวมาตรวจปัสสาวะก็พบสารเสพติด
นายนรงผู้ต้องหาเขาให้การอ้างแบบนี้นะคะ
บอกว่ามีรถเก๋งสีน้ำตาลขับมาปาดหน้า
เขาโมโหพอเห็นรถขับผ่านคิดว่าเป็นพวกเดียวกัน
แค้นนะคะก็เลยเอาไม้เนี่ยมาไล่ฟาดอย่างที่เห็นละค่ะ สาเหตุมาจากมีรถปาดหน้าผม แล้วเขาเริ่มปาดหน้าผมก่อน ผมออกไป ครับ
นึกว่าเป็นพวกเดียวกันไปถามผู้เสียหายนะคะ

ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับผู้ก่อเหตุเลย
ตกใจมากค่ะเป็นผู้หญิงด้วย
เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเขาได้ยังไงนะคะ
ชี้ร่องรอยความเสียหายให้ดูค่ะ
แม้ผู้ต้องหาก็มีการนำบัตรรักษาตัว

บอกว่าลูกชายเนี่ยเขามีอาการทางประสาท
เขาติดยาจนต้องพามารักษาตัวหลายครั้งแต่ก็ไม่หาย
ส่วนเรื่องคดีความก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่จะดำเนินการไปเลยค่ะ